คุณผู้ชมครับในวันนี้นายกรัฐมนตรีครับ
เดินทางไปเป็นประธานการเปิดงานพิธีสวนสนามทางเรือนานาชาติครับ
โอกาสครบรอบการก่อตั้งอาเซียนครบรอบห้าสิบปี
และถือว่าเป็นการสวดสนามคางเรือครั้งแรก
ประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือไทยด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณนำโชคบุญชูรายงานสดมาจากจังหวัดชลบุรีครับ นายกรัฐมนตรีนั้นอยู่บนเรือถลางนะครับซึ่งอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ
ลังแล่นผ่านเรือรบประเทศต่างๆนะครับทำการตรวจพลสวนสนามทางเรือและมีผู้บัญชาการกองทัพเรืออาเซียนนั้น ทำความเคารพ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งเป็นประธานสวนสนามทางเรือ
รับความเคารพจากผู้บัญชาการทหารเรืออาเซียน
และผู้บัญชาการทหารเรือจากประเทศนอกอาเซียนนะครับ
โดยมีเรือต่างที่เข้าร่วมสวนสนามทางเรือ
กองทัพเรือไทยในฐานะเจ้าภาพ
ได้เชิญมาร่วมงานจำนวน ยี่สิบห้า ลำ
รวมทั้งเรือรบของไทยด้วยก็เป็นสี่สิบลำนะครับ
ใช้กำลังพลส่วนสนามทั้งหมด หกพันหกสิบเจ็ด นาย
มีพลเรือตีบรรพฤษเนธกระจ่าง

เป็นผู้บังคับหมวดเรือสวนสนามทางเรือนะครับ
เป็นการสวนสนามทางเรือครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
หลังจากเคยจัดมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
พิธีการสวนสนามทางเรือครั้งนี้นะครับ
เป็นการสวนสนามโดยเรือลบทั้งหมดจะจอดทอดสมออยู่กับที่

ซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะจะแล่นผ่านขบวนเรือลบต่าง
ในแนวกราบเชิงซ้ายของเรือ
เช่นเดียวกับการตรวจพลสวนสนามทางบก
มีเรือหลวงปิ่นเกล้ายิงสลุดจำนวนสิบเก้านัดนะครับ

จะบินผ่านเรือประธานและเฮลิคอปเตอร์เบล
เชิญธงราชนาวีและธงมหากรรมทางเรือ
ปิดท้ายด้วยเครื่องบินรบกิฟเพ่นนะครับ
สำหรับการที่กองทัพเรือเลือกเรือหลวงถลาง
เป็นเรือประธานในพิธีสวนสนามในครั้งนี้นะครับ
เนื่องจากผ่านการปฏิบัติราชการที่สำคัญในประเทศ
และต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับ
จนถึงปัจจุบันแม้จะขึ้นระวังมาแล้วกว่า สามสิบเจ็ด ปี
แต่ยังอยู่ในสภาพดีพร้อมปฏิบัติภารกิจนะครับ
สะท้อนสมรรถนะของเรือไทยนะครับ

และดูแลรักษาเรือโดยกำลังพลนั้นประจำอยู่บนเรือ

จากกองทัพเรือประเทศสมาชิกอาเซียน
ให้เป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมมหากรรมสวนสนามทางเรือนานาชาติ
เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ
ในปีนี้ตามมติที่ประชุมผู้บัญชาการทหารเรืออาเซียน

และคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติเห็นชอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
สวนสนามทางเรือในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
แต่ยังเป็นความกลมเกียวสามัคคีของประชาชนชาวอาเซียน

รายงานจากอ่าวพัทยาจังหวัดชนบุรีครับ